คือตอนนี้นะคะมีคลิปไวรัลที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์จำนวนมากทีเดียว
จนเกิดเป็นแฮชแท็กคำว่าตัวตึงระยอง

หลายคนก็เอ๊ะงงตัวตึงระยองคืออะไร
แล้วมีคำว่านางฟ้าหาดแสงจันทร์อีกอันหนึ่ง

ได้ยินว่าตัวตึงมานานแล้วแต่ไม่เคยรู้ความหมายเลย
เนี่ยคือปรากฏภาพหญิงรายนึงเนี่ยมีอาการคล้ายคนสติไม่ดีอะค่ะ
เพื่อแลกกับเงินจากคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยค่ะ
ทีนี้มันมีอีกด้านหนึ่งก็คือเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้
คือเขาบอกว่ามีคนในโซเชียลออกมาแสดงความคิดเห็นเตือนนะคะ
บอกว่าบางวันที่พี่เขาไม่ได้กินยา

เดินเข้ามาขอเงินเราแบบยี่สิบบาทเนี่ยเราอุ้มลูกอยู่
อย่างอันนี้นะคะ เขาก็บอกว่าอย่าพึ่งนะ
ด่ากราดเลยอันนี้แล้วก็มีการหยิบมีดออกมา
แล้วก็คว่างไม้ใส่หน้ารถแบบคนในระแวกนั้น
ก็คือโดนเคาะกระจกรถกันมาอย่างนี้ค่ะ
มีหลายคนเขาก็ถ่ายกันมาเนี่ยคลิปมันมีหลายคลิป

เพราะเขาบอกว่าหูพี่คนนี้มีดนตรีในหัวใจ

แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าพี่แกร้องเพลงอะไร
คนก็เลยไป cover กันในติ๊กต๊อกเยอะมาก ค่ะ

เวอร์เขาเยอะมากก่อนที่จะมีคลิปนี้ออกมาไงคะ
แต่กลายเป็นว่าจริงแล้วก็คือหลายคนออกมา
เพราะว่าแบบต้องออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้
เพราะว่ามันเป็นอันตรายสำหรับหลายคนนะคะ
อย่างอีกคนนึงก็บอกผมเคยเกือบโดนผู้หญิงคนนี้

น้องสาวเนี่ยเกือบโดนไม้ตีหัว

คนแถวนั้นเขารู้ดีว่ามันอันตรายมาก
แต่ไม่มีใครอยากยุ่งเพราะว่าสติไม่ดี
วันไหนบ้าบ้าถือมีดเนี่ยชอบมาขอเงิน
ใครไม่ให้นี่เขาด่าหมดเลยนะคะ
ทุบรถก็เป็นภัยสังคมแบบนี้
ควรจะเอาไปรักษาไม่ใช่เอามา เชิดชู ระยองฮิค่ะ
คือหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้กัน

เมื่อกี้เห็นมีจังหวะที่อยู่กับตำรวจด้วยถูกไหมคะ

เพราะไม่งั้นเนี่ยอันตรายถ้าบอกว่าเขาถือมีดด้วย

คือจริงอะสำหรับ เป็นแบบนี้ค่ะ คำว่าผิดไม่ผิดคือยังไงมิ้นอธิบาย
ถ้าเป็นสมมุติว่าคนที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วเน

หรือว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตอะไรอย่างนี้จริงเนี่ย

พอรักษาหายแล้วกลับมารับโทษนะคะ

แต่ก็คือต้องหายก่อนแล้วกลับมารับโทษ

ที่มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันรุนแรงมากกว่านี้เนาะ

จริงอันนี้จริงเลย
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่
กว่าเดิม เพิ่มเวลา